ส่วนช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของเด็กชาย
วัย สิบเอ็ด ปีนะคะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
แต่งเพลงที่มีเนื้อหาถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า
เป็นการย้ำว่าแต่งเพลงเอง สิบเอ็ด ขวบเท่านั้น
รวมทั้งร้องเพลงอย่างสุดซึ้งต่อหน้าชั้นเรียนด้วยนะคะ
หลังจากที่คุณครูนำคลิปไปแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ก็มีผู้เข้ามาชื่นชมเป็นจำนวนมากค่ะ
เจ้าของเพลงนี้และเจ้าของเสียงนี้
คือเด็กชายกวินรักทองอายุสิบเอ็ดปี

อำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราธานีค่ะ
โดยแต่งเพลงนี้ขึ้นด้วยตัวเองนะคะ
ใช้ชื่อเพลงว่าพ่อที่ฉันรู้จัก

เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
โดยขณะที่ร้องเพลงนายเอกชัยทงล่องนะคะ
เป็นครูสอนดนตรีของโรงเรียนได้ถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็แชร์ในโลกออนไลน์นะคะ
มีผู้คนเข้าไปชื่นชมเป็นจำนวนมากค่ะ
ครูสอนดนตรีซึ่งเป็นเจ้าของคลิปเล่าว่า
เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ

ซึ่งก็เป็นคลาสที่หลายคนอาจจะรู้สึกเกรงๆนะ
เวลาเรียนดนตรีจะต้อง ปลายภาคปลายภาคจะต้องมีการร้องเพลงหน้าชั้นนะคะ
โดยนักเรียนส่วนใหญ่ออกไปร้องเพลงลูกทุ่งทั่วไป
แต่ว่าน้องกวินนี่กลับบอกครูว่า
ขอร้องเพลงที่แต่งขึ้นเองได้ไหมครับ
จากนั้นเด็กชายกวินก็ร้องเพลงนี้ออกมา
นายเอกชัยซึ่งเป็นคุณครูนะคะ

รู้สึกดีใจที่เห็นลูกศิษย์สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
และหลังจากที่คลิปนั้นถูกแชร์ออกไป
เด็กชายกวินได้รับการติดต่อจากสำนักงานพื้นที่การศึกษานะคะ
ซึ่งเตรียมพิจารณาให้เข้ารับรางวัลพิเศษอีกด้วย